กรุงเทพมหานครถือว่าเป็นพื้นที่ที่รถมอเตอร์ไซค์เยอะจริงๆ
ใช่แล้วเวลาที่เราอยู่บนรถยนต์เนี่ย
บางทีมอเตอร์ไซค์บางคันเขาเป็นสายมุดไงคือมา กระจก
มองข้างฉันจะปลอดภัยไหม อ้าวเหตุการณ์นี้
ไม่ปลอดภัยนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
เป็นกล้องจากหน้ารถคันหนึ่งให้คุณผู้ชมดูตามไปเลย
อุ้ยเอ้าสองคัน มาจากไหนล่ะ
เดี๋ยวนะคือคันแรกน่ะเขาก็อยู่ระหว่างรถแล้วนะ
อะไรอะคุณสุภาษาลา

แล้วรถคันที่ไม่มีหมวกกันน็อกน่ะ
แต่ไปโดนคันเร่ง
ซ้ำซ้อนนะคะเหตุการณ์นี้เอาดูอีกครั้งนะคะ
แล้วไปจับตรงแฮนด์ที่มันเป็นนี่

เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเหวี่ยงรถใช่ไหม

ไปถูกคันหน้ากลายเป็นคันหน้าเสียหายเพิ่มอีกคันนึง

เจ็บด้วยค่ะลักษณะเจ็บขาเนี่ยนะคะ
ช่วงที่เขายืนเขาก็เอามือจับขาเข้าไปด้วยเนี่ย
เอาให้คุณผู้ชมดูภาพวนไปนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะ
ภาพนี้ได้จากกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
ซึ่งก็คือเป็นรถที่ขับตามหลังมานะคะ
เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วก็เอามาโพสต์ด้วยนะ
แล้วนอกจากนี้เขาเอาภาพนี้เอาให้พี่รายเดอร์เอาไปเป็นหลักฐาน
เพราะจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ที่แทรกมาทีหลังเนี่ย

ค่อยกระดึบออกด้านซ้ายออกด้านซ้าย

นี่เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนแล้ว
เดี๋ยวจะค่อยเคลื่อนตัวออกไปด้านซ้ายค่ะ

อ้าว เดี๋ยวจะนั่นไงจอดนี่จอดป่ะ อืมเอา

แต่ให้ดูว่าเนี่ยการมุดแบบนี้ไม่ควรทำ
โดยเฉพาะในจังหวะที่รถชะลอตัวแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวแถวรัชโยธินค่ะ

เพราะว่าต้องมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ อืมก็เนี่ย
รถเก๋งคันดำรถคันขาวอันนี้ที่เสียแน่